หนึ่งประเพณีโบราณกันคุณการทำบุญถวายข้าวต้มมัดค่ะ
บอกเลยว่าประเพณีประเพณีนี้มีมายาวนานกว่าหกสิบปี
ไปที่วัดยางยี่แสค่ะอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
บุรีนะคือเมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อสมบุญ
เขมาพรโตหรือพระครูวิญญานุโยคอดีตเจ้าอาวาสวัดยางยี่แส
ครบหกสิบปีพอดีชาวบ้านเขาก็เลยทำข้าวต้มมัดขึ้นมาค่ะ
จำนวนเท่าปีพศเลยคุณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มัด เท่าไหร่
ทำขึ้นมาเพื่อบูชาหลวงพ่อสมบุญนี่แหละชาวบ้านกว่าร้อยคนนะ
บอกว่าเอาล่ะ วางจอบ วางเสียม หยุดการทำไร่ไถนาชั่วคราว
มาร่วมมือร่วมใจกันห่อข้าวต้มมัดแบบนี้ ก็ก็ต้องมากันเยอะ
ก็ตั้งสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามัดอะ ใครจะมัดล่ะ มันเยอะจริง
ก็พวกเรานี่แหละช่วยกันมัด ค่ะก็เลยมาร่วมกันค่ะ
เพื่อถวายบูชาหลวงพ่อสมบูรณ์เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เคารพนับถือศรัทธา
ครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคุณ
ปีนี้ทางคณะกรรมการวัดและชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมกันทำมากที่สุดก็ว่าได้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามัด โดยเจ้าอาวาสวัดยางยี่แส
องค์ปัจจุบันเนี่ยนั้นรูปปัจจุบันเนี่ยนะคือพระสมุสมลักษณ์ติขปัญโย
ท่านบอกว่า หลวงพ่อสมบุญอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเถรานุระที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
และท่านก็ชอบข้าวต้มมัดในอดีตที่ท่านยังมีชีวิตเนี่ย
ชาวบ้านมักจะนำมาถวายให้กับท่านท่านก็ฉันไปนะ
จากนั้นท่านก็ยังมีการแบ่งแจกคืนให้กับชาวบ้านบอกว่าเป็นอายุวัฒนะด้วย
แต่พอหลังจากที่หลวงพ่อสมบูรณ์ท่านละสังขารไปเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้า
ชาวบ้านก็เลยยึดเอาวันที่เก้ามกราคมนี่แหละเป็นวันครบรอบการมรณภาพ
แล้วก็มักจะทำข้าวต้มมัดข้าวหลามข้าวเหนียวเปียกมาถวายที่หน้าวิหารหลวงพ่อสมบูรณ์
ชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านก็มาเหมือนกันนะ มากันมาร่วมงานกัน
เพื่อเป็นการบูชาหลวงพ่อแล้วก็สืบทอดประเพณีที่มีมานาน
แต่ละคนก็มีความตั้งใจนะ ใช่ค่ะ เยอะขนาดนี้ ทางวัดเนี่ย
เขาก็มีการแจกจ่ายให้กับญาติโยมเอากลับไปทานแหละ โอ้ใช่ไหมทางวัด
กินหมดเลยงวดเดียวก็ไม่ใช่เก็บไว้นานก็ไม่ได้
ไม่ได้ ก็แจกจ่ายสิญาติโยมมากันเยอะขนาดนี้เนาะ
ถูกต้องแล้วถ้าหากว่าใครมีโอกาสอยากจะไปสักการะ
ก็ไปได้นะเพราะว่าเขามีงานปิดทองหลวงพ่อสมบุญด้วย
วันไหน วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มกราคม
วันนี้พรุ่งนี้ยังมีโอกาสนะยังมีเวลา

อยู่ที่อูทองสุพรรณบุรีนะคะ จ้า สุพรรณบุรี จริงคนสุพรรณน่ารักนะ

นี่จริงๆถ้ามีโอกาสอยากจะไปเหมือนกันนะ โอ้ สุพรรณ ไปสุพรรณนี่แหละโอ้ย สถานที่ คุณคุณบ่นอะไร ค่ะ คุณ จะไปที่ไหนคะ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ดิฉันพูดถึงสุพรรณฉันก็นึกถึงสาวสวน